เลขคลิกชีวิต

สวัสดีอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตนะคะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเลขแค่สี่หลักใช่ไหมคะ

คืออย่าบอกว่าอาจารย์ฉายหนังซ้ำเลย

แต่ตอนนั้นที่เราพูดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเวลาเช้าตรู่

จะเอาเลขไหนจะจำรหัสตัวไหนไปใช้ดี

ว่ามันมีแค่สี่หลักมันจะจับคู่กันยังไงบ้างคะ ค่ะ นั่นน่ะสิ
สำหรับวันนี้เราจะพูดกันเรื่องสี่หลักก่อนนะคะ
สำหรับ หก หลักจะเป็นในครั้งต่อๆไปนะคะ ค่ะ
วิธีการจับคู่ก็คือ สี่ หก เนี่ยคือคู่ที่หนึ่งละครับ

ค่ะสองคู่นี้นะคะเราจะเน้นในเรื่องของเงินทอง
ที่ดูดเงินเข้ามาได้พลังแห่งการดูดเงิน

ส่วนคู่ที่สามเนี่ยเราก็ต้องทำยังไงล่ะไม่ให้เงินออกไป
เป็นเลขสติในการที่จะดูแลเงินในกระเป๋าหรือในบัญชี

เป็นเขื่อนเป็นประตูที่กั้นเอาไว้

ก็จะมีทั้งหมดสามคู่สี่ตัวเลขแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ซึ่ง ต้องบอกอาจารย์ค่ะเลขที่มันมีพลัง เรามาดูกันเลย ค่ะ
ดูดเงินเข้าเก็บเงินอยู่เนี่ยมันมีตัวเลขแบบประมาณไหนบ้าง
คือ ปกติเนี่ยคนเราได้รับรายได้ไม่เหมือนกันครับ
บางท่านเนี่ยได้รับเงินหลักๆเลยจากเงินเดือน นะคะ ค่ะ
จากการค้าขายที่ว่ายอดขายอาจจะเป็นหน้าร้าน
ที่มีการยื่นแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยกันไป
เขาเรียกว่าเงินก้อนเล็กแต่เข้ามาต่อเนื่องเหลือเกิน
มายาวเลย ใช่งานบริการที่เราได้ทิพย์นั่นก็ถือว่าเป็นเงินก้อนเล็ก
เงินเดือนที่คุณพ่อคุณแม่ให้นักศึกษานักเรียนใช้
ก็ถือว่าเป็นเงินก้อนเล็ก แต่เราได้ต่อเนื่อง ค่ะ
กลุ่มนี้ล่ะค่ะเราขอบอกว่าจะเป็นเงินในระดับหลักร้อย
ถึงหลักหมื่นก็ได้อะหมื่นต้นนะคะ
กลุ่มนี้เรามาดูกันว่ามีตัวเลขที่จะต้องดูดเงินเข้ามาด้วยตัวเลขอะไร
พร้อมกับต้องใช้คู่กับตัวเลขคู่สุดท้ายในเรื่องของการเก็บเงิน

กลุ่มตัวแรกกลุ่มกลุ่มตัวเลขที่นำให้เงินเข้านะคะ ก็จะมีพวก สอง สาม สาม สอง นะคะ
เนาะสองหกหกสอง สามหกหกสาม ซึ่งดูตามชาร์ตเลย โอ้โห
แล้วก็แบบ สาม ตัวนะคะ จะเป็น สาม หก เก้า เก้า สาม หก แล้วก็ หก
ก็คือในกลุ่มนี้แหละคือเงินก้อนเล็กให้เราสังเกตเลยนะคะ
จะเป็นกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มเลขเมตตามหานิยมกลุ่มแห่งการค้าขาย
ใช่ไหมคะเพราะว่าของพวกนี้พูดจาดีแล้วค้าขายดีแล้ว
คนหลงรักแล้ว รายได้ก็ตามมาแน่ๆ เป็นตัวดูดเงินเข้ามาอีกนะคะ ครับ
ก็ลองดูค่ะก็จะมีเลขสติข้อแม้ข้อหนึ่งคือให้ลงด้วยเลขห้า
ลงด้วยเลขห้าเนี่ยเอาอยู่ ข้อที่สองก็คือให้คู่สุดท้ายเป็นคู่ของเลขสติทั้งหมด ครับ
เลือกค่ะ เลือกว่าเราจะใช้คู่ไหนก็ได้ อย่างเช่น หนึ่งสี่ หรือว่า หนึ่งห้า นะคะครับ
ก็ตรงนี้แล้วแต่เราจะเลือกเลยว่าเราชอบเลขปิดท้ายยังไงนะคะ ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าใครที่ซีเรียสมาก
คือคนอื่นเนี่ยการใช้เงินอาจจะต้องการแค่เหมือนกับใช้ตามความจำเป็น
แต่คนคนนี้ไม่อยากให้มันออกเลย อยากเร่งเหลือเกิน เก็บไว้อยู่ใน
คือเหมือนเป็นบัญชีเงินออมอะไรอย่างนี้นะ
ใช่อันนี้เราก็ต้องให้เขาปิดท้ายไปด้วยเลขหนึ่งหกหกหนึ่งค่ะ
นี่คือเคร่งครัดมากไม่อยากให้ออกเลย

แล้วนอกจากนี้ล่ะครับอาจารย์ครับเห็นมีหลายเลขเนี่ย
บางคนอาจจะสับสนมันจะใช้เลขอะไรดีนะ

มีค่ะดูกันดีว่า เราชอบเลขไหนเราเลือกเลขนั้นไปใช้ ค่ะ
แต่ว่าอีกหนึ่งปัญหาคือเราจำให้ได้นะคะ
เพราะว่าจะมีบ่อยโดนยึดบัตรในช่วง
คนบอกว่ายังไม่ทันได้กดเงินออกมาหรอกค่ะ

อาจารย์อธิบายอย่างนี้เลยอย่างเลขชุดแรกนะคะ
หนึ่งเนี่ยปกติเรารู้อยู่แล้วหกเก้าหก หกเก้าเนี่ยเป็นเลขเงินเข้าเงินแรง

ดังนั้นอาจารย์จับหกหนึ่งไปวางข้างหลังให้เลย

แล้วอย่าง หก สอง สาม ห้า นี่คือในระดับในระดับที่พอดีพอดีนะคะ
มาด้วยเสน่ห์การพูดจาการค้าขายการกล้าลุยกล้าทำงาน
แล้วก็ปิดด้วยเลขห้านะคะ

แน่นอนแหละเสน่ห์การพูดจาการเจรจาประสานงานต่าง
แล้วก็จะเป็นเรื่องของไม่ถึงกับเขี้ยว

แล้วนี่ชุดนี้อาจารย์ก็ชอบ

มันดีไหมคะ มันมาจากการเข้าสังคมค้าขายของราคาแพงก็ได้
ของศิลปะก็ได้การประสานงานก็ได้
แล้วเราก็ดันไว้เลยว่าอันนี้ห้ามออก
เพราะว่าหกหกข้างเป็นเลขล้านลา
ในการใช้เงินและท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ส่วนอีก สอง ชุดที่เหลือก็น่าสนใจนะครับ
สำหรับ สามหกเก้าห้า ค่อนข้างจะไปในแนว
ได้รายได้จากการเสี่ยงโชคเล็กน้อยด้วย
อันนี้จะมาจากทั้งการเจรจา
การเจรจาแล้วก็การเข้าสังคมชั้นสูง

ครบหมดเลยชุดนี้ผมแจกให้เลยอาจารย์ก็แจกให้ด้วย
ไปลองคำนวณดูแล้วกันว่าอยากจะลองใช้ชุดไหน
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นตอบคำถามคุณผู้ชมสักคนหนึ่งดี
คุณผู้ชมส่งหมายเลขโทรศัพท์มานะคะ
คุณแฮปปี้มัมหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า เลยค่ะ
สำหรับ คุณ แฮปปี้มัมนะคะ เลขสวย มาก
ตัวเลขมีเลขของปัญหา
อย่างเช่นว่าศูนย์หนึ่งเนี่ยคุณแฮปปี้มันจะมีอาการเจ็บป่วยในลักษณะไมเกรนเนาะ ครับค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง
มีปัญหาอะไรจะอยู่กับตัวเองเยอะ
แล้วก็เป็นคนที่ หนึ่งหก เนี่ยเป็นคนที่ละเอียด
เป็นคนที่ซีเรียสหลายเรื่อง
แต่ว่าในเรื่องด้านดีก็คือเป็นคนมองการไกล
ค่ะ แล้วก็มาดูการลงด้วยเลข หนึ่งเก้าเก้าเก้า แบบนี้นะคะ
ปกติ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า คู่เดียวเนี่ยเป็นเลขของความมั่นใจเป็นผู้นำ ครับ
เป็นสาวเก่งที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้

แต่ว่าพอ เก้าเก้าเก้า เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเราคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนใคร

โดยรวมแล้วถือว่าควรจะต้องเปลี่ยนไหม

เพราะว่าเลขยังขาดความสมดุลในด้านเสน่ห์

ถ้าสนใจอยากจะสอบถามอาจารย์ปอเพิ่มเติมนะคะ
ก็ติดต่อได้ทางช่องทางโซเชียลของอาจารย์ปอเลยนะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอนะคะ

อย่าลืมนะไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเรากันด้วยนะคะ